รายงานเรื่องความสำเร็จของฟุตบอลเยาวชนไทย
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เตรียมงานอาจจะไม่ได้เยอะ
แต่ก็ยังสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้
แล้วก็ในยุคนี้นะครับเยาวชนผลงานไม่ค่อยดี

ทีมงานไปสัมภาษณ์คุณวรวีมะกุดี
อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ใกล้เปิดฉากขึ้นแล้ว
แม้ว่าทีมชาติไทยจะยังไม่เคยได้ไปฟุตบอลโลก
แต่ในอดีตที่ผ่านมามีเด็กไทยกลุ่มหนึ่ง

เมื่อปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้เป็นเจ้าภาพ
ภายใต้แนวคิดของบังยี นายวรวีมะกุดี
ที่อยากเห็นเด็กไทยได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้สักครั้ง

ที่จะไปดูฟุตบอลทีมชาติไทยยังลำบาก
เมื่อมีโอกาสจึงอยากสร้างโครงการดีๆขึ้นมาเพื่อเด็กไทย
แม้ระยะหลังโครงการนี้จะหายไป
แต่หากมีโอกาสกลับมาเข้ามาบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลไทย
ก็พร้อมที่จะทำโครงการนี้กลับมา
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทย
คิดว่าเป็นโครงการหนึ่งในสมัยที่พี่เป็นนายกสมาคมอยู่
เนี่ยเราก็ได้ทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นอนุสรณ์ทิ้งไว้ว่าเนี่ยเป็นผลงานอันหนึ่งที่
ในช่วงที่ พี่เป็นผู้บริหาร สมาคมในช่วงเวลานั้น
สมมุติว่าพี่มีส่วนที่จะผลักดันได้ในเรื่องพวกนี้นะ
ในฟุตบอลโลก ครั้งนี้คงจะทำอะไรไม่ทันแล้ว
ครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสที่จะช่วยผลักดันในเรื่องนี้ได้
พี่ก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิดโครงการที่มีประโยชน์
และเกิดโครงการที่เป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับเด็กเยาวชนลูกหลานเราเนี่ย
ได้ไปดูมหากรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุด
ก็คือฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับ
เอกพล โพอ่องหนึ่งในทีมงานที่พาเด็กไทยไปชมบอลโลกเมื่อปี สองพันสี่
บอกว่าอยากให้มีโครงการแบบนี้อีก
เพราะเด็กจะได้มีแรงบันดาลใจมากขึ้น
มากกว่าการไปชมฟุตบอลภายในประเทศไทย
สมาคมฟุตบอลชุดปัจจุบันอาจนำแนวทางครั้งนั้นมาปรับใช้ได้
ส่วนเยาวชนที่ไปชมบอลโลกที่แอฟริกาใต้
มองว่าถ้าเด็กไทยได้ออกไปดูข้างนอก
จะเป็นการเพิ่มแนวทางและความคิดของเด็กไปในตัว
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากนะ

ยังโอกาสที่จะไปมันยากมาก

มีเงินก็ใช่ว่าจะไปได้กันได้ง่าย

เรื่องเงินอย่างละเรื่องหน้าที่การงาน
เรื่องความสะดวกเรื่องอะไรต่าง
ค่าเดินทางค่าที่พักมันก็ต้องใช้งบประมาณสูงพอสมควร
การที่เด็กได้ไปฟรีเนี่ย
ผมว่าครั้งนั้นเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่มันน่าประทับใจมาก
เพราะว่าทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ค่าเครื่องบินคุณวาวีจัดการให้หมด

ค่าตัวเข้าชม
ตั๋วเข้าชมนี้คุณระวีใช้
คือเขามีโคต้าของให้ให้เด็กและเยาวชน

ถ้าถ้าเด็กไทยได้ดูแค่บอลไทยที่แบบสนามเล็กอย่าง
อันนี้ไม่ได้ว่านะครับหมายถึงแบบสนามแบบเมืองทอง

มันก็แบบไม่ได้เปิดความรู้ทางด้านฟุตบอลกับเด็ก
แล้วก็แบบมุมมองของเด็กต่อฟุตบอลหรือกีฬาในประเทศไทยมากขึ้นเลย
ผมรู้สึกว่าแบบถ้าแบบประเทศไทยมีการเปิดหรือพาไปดูข้างนอกบ้าง

อาจจะแบบเพิ่มแนวทางชีวิตของเขาหรือความคิดอะไรอย่างนี้ครับ
สุดท้ายแล้วนายวรวีมะกุดียอมรับว่า
เป็นห่วงสถานการณ์ฟุตบอลไทยยุคปัจจุบันไม่ได้
เพราะผลงานในปีนี้ทีมชาติไทยชุดเยาวชน

ส่งผลกระทบต่อการพัฒนายาวชน
ซึ่งนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ปัจจุบัน

สมัยที่นายวรวีนั่งตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่มีแนวทางว่าการพัฒนาเยาวชน
แล้วจะกลับมาตอบแทนให้กับทีมชาติไทยต่อไป